สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ฝนที่ตกหนักในช่วงต้นเดือนแบบนี้นะคะถือเป็นโอกาสทองสำหรับเกษตรกร
ที่จะสามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฝนทิ้งช่วงนะคะ
เกษตรกรต้องปรับตัวอย่างไรเราลองไปตรวจสอบกันนะคะ
เกษตรกรภาคเหนือช่วงนี้ฝนยังคงตกหนักค่ะ
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักกันด้วยระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ขณะที่ภาคอีสานนะคะฝนยังตกกระจาย
เกษตรกรต้องดูแลทางระบายน้ำระวังโรคปากและเท้าเปื่อย
ขณะที่ภาคกลางนะคะเกษตรกรต้องระวังพืชจากเชื้อราในพริก
กำบังฝนให้สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะส่วนภาคตะวันออกค่ะ
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักเช่นเดียวกันค่ะระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะจัดการทางระบายน้ำ
ระวังโรคพืชจากเชื้อรากันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ฝนยังตกกระจายเพราะฉะนั้นยังคงต้องรักษาสุขภาพกันอยู่นะคะ
เราไปดูภาพของพายุหมุนในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกา
ที่เกิดขึ้นท่ามกลางแสงแดดจ้าค่ะคุณผู้ชม
พายุหมุนลักษณะแบบนี้นะคะเกิดจากฝุ่นและความร้อนค่ะ
เมื่อมีลมพัดเข้ามาก็ทำให้หมุนเป็นวงกลมอย่างที่เห็นแบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ